แล้วไปที่นี่ชาวบ้านเขาก็เชื่อกันมากเชื่อกันนักหนาแหละว่า
มีเจ้าแม่ตะเคียนสถิตอยู่ในนั้นและก็ศักดิ์สิทธิ์มาก
มาที่วัดเขาถ้ำประทุนตำบลทัพหลวงอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีกันเลย
ไปดูค่ะต้นตะเคียนยักษ์นะคะมีความยาวสิบแปดเมตรอะคุณ
ยาวมากเส้นผ่านศูนย์กลางเนี่ยนะคะสองเมตร
นับว่าเป็นตะเคียนที่ใหญ่ที่สุดที่พบในจังหวัดอุทัยธานีเลย
ก็ว่าได้ใหญ่มากคุณลองเทียบกับคนดูนะ
แล้วเขายืนชูมือก็แทบจะเท่ากันเลยค่ะ
ด้านแม่ชีแก้วเพชรนะคะท่านก็เล่าถึงความเป็นมาของตะเคียนต้นนี้ว่า
เจ้าอาวาสเนี่ยท่านได้ทราบว่ามีตะเคียนยักษ์ถูกขนมาจากภาคใต้เพื่อที่จะมาขาย
แล้วก็ส่งต่อไปยังมหาสารคาม
แต่ผู้ที่ซื้อขายตกลงราคากันไม่ได้ก็เลยยกเลิกการซื้อขายกันไป
ก่อนหน้านี้ท่านทราบเรื่องการซื้อขาย
ท่านฝันว่ามีนางไม้มาขออาศัยอยู่ที่วัดด้วย
ความฝันนั้นก็เลยทำให้ท่านเจ้าอาวาสตัดสินใจติดต่อไปยังเจ้าของตะเคียน
และตัดสินใจซื้อตะเคียนต้นนี้มาไว้ที่วัดเลยค่ะ
ตั้งใจว่าจะนำมาแกะสลักเล่าเรื่องราวทางพุทธประวัติ
แต่หลังจากชาวบ้านทราบเรื่องว่ามีตะเคียนขนาดใหญ่ยักษ์แบบนี้ถูกมาไว้ที่วัด
ก็แห่แหนกันมาดูบางคนนี่บอกเลยไม่ได้มาดูอย่างเดียวคุณเห็นไหม
กระป๋องแป้งนี่แป้งกระป๋องเล็กไม่ได้นะเพราะว่าตะเคียนใหญ่ขนาดนี้
เดี๋ยวโรยไม่ทั่วต้องเป็นแป้งกระป๋องใหญ่ค่ะ
ที่สำคัญเดชะบุญไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคนถูกรางวัลใหญ่
สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ถูกมาแล้วจากตะเคียนนี้
เป็นเรื่องเป็นราวกันมากขึ้นจนถึงทุกวันนี้นั่นเองและอย่างที่บอกค่ะคุณผู้ชมงานนี้
ชาวบ้านเขามาขอเลขเด็ดถูๆปะแป้งกันไปก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาได้เลขดีเลขเด็ดอะไรกลับไปบ้างนะคุณผู้ชมแต่ที่รู้ๆเนี่ยต้องเคยมาให้โชคให้ลาภใหญ่แล้วเพราะว่ากางเต็นท์ให้ตะเคียนแล้วนะคะอ่า
เอาสิแต่ใหญ่โมโหลานจริง คุณดูสิ สูงกว่าคนยืนอีกอะ ใหญ่มากคุณ
ดิฉันไม่รู้เลยว่าถ้าไปแล้วจะต้องโรยแป้งตรงไหน

จริงนะคะจะโรยให้ทั่วก็โอ้โหหมดหมดหลายกระปุกอะนะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็เป็นเรื่องความเชื่อ
ใครจะโชคดีก็ว่ากันไปเป็นเรื่องของดวงของบุญของกรรม